ร้องได้ให้ล้าน
ความรักความรักเจ้าขา จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวเพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัว เพลง
ที่สามมูลค่าสี่หมื่นนะครับ
คุณหน่อย ร้อง ได้ครับ

ร้องได้

องได้ให้ล้าน

ร้องได้แบบนี้ค่ะ

รับไปแล้วสี่หมื่นเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับจากคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
นัดพบหน้าอำเภอก็เป็นเพลงดัง
เพลงหนึ่งของราชินีลูกทุ่งของเราเลยนะครับ

เนี่ยเพลงที่ร้องอยู่ในทุ่งแล้วทำให้เรามีความสุขเนี่ยก็เป็นอีกช่วงหนึ่งเลยที่จะเอาทำให้เรามีความสุขเหมือนกัน

ลูกสาวคุณยายนะฮะ ทำเงินได้สี่หมื่นบาทแล้วแค่ร้องเพลงแค่สามเพลงเท่านั้นเองคุณยาย
เห็นมีห้องน้ำในภาพยังเป็นแบบนั่งนั่งอยู่อันนั้นผิดสุขลักษณะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยให้สร้างกันแบบนี้แล้วเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบนั่ง
ซึ่งจะดีต่อคุณยายดีต่อคุณพ่อด้วยที่ ซึ่งราคาไม่เท่าไหร่ครับหลักพัน
นั่งก็แบบไม่ต้องเป็นกดชะโคกก็ได้เป็นลาดน้ำเหมือนเดิมแต่เป็นแบบนั่ง โอเค ได้

ดีกว่าเพราะว่าพอคนอายุมากแล้วเข่าเข่าอะไรจะไม่ดี
อันนั้นเป็นเรื่องอนาคต
แต่ตอนนี้มาปัจจุบันนี้มาต่อกันเลย

ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มการแข่งขันกันต่อเลย
ในเพลงที่สี่เพลงนี้มีมูลค่า หกหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สี่ มาเลยครับ
มาทางนี้เลยมาทางนี้แนวแนวนี้ เทียบกับเพลงที่ผ่านมาทั้งหมด แนว
เพลงเพลงนี้นับว่ายากหรือง่ายกว่าครับ
ก็ยากค่ะแต่แต่ร้องบ่อยมากเพลงนี้คือร้องตาม ทุ่งนาบ่อยมันเป็นเพลงอดีต จะร้องร้องร้องบ่อยมากร้องตามทุ่งนาอะไรเงี้ยร้องบ่อยที่ร้องไปก็เดินร้องไห้ไป ก็หยุดร้อง ทำไมอะเป็นเพลงอดีต โอ้โห จ้ะอืม แหมเห็นภาพเลยนะฮะอืม พี่หน่อยตัวช่วยยังอยู่ครบเลยสามตัว ช่วย จ้ะใน เพลงที่หกหมื่นตรงนี้นะจ๊ะ ครบ ครบเลย นะครับถ้าบอกว่าหยุดรับเลยสี่หมื่นกลับชัยนาทแต่ถ้าสู้ต่อ มีสิทธิ์ จ้ะ
หกหมื่นหรือเหลือสองหมื่นนะครับ ตัดสินใจให้ดีนะครับ
มาถึงเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณหน่อยฟังไปแล้วครับ คุณหน่อยครับ ตกลงว่า จะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวเล็กแต่เข้มแข็งมากนะคะตัดสินใจสู้นะคะ
สู้แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เขาเลยนะครับ
แผ่นป้ายจากหกแผ่นเลือกใช้ได้
ตัวช่วยใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้จ้ะ ไม่ใช้
ตัดสินใจว่าไม่ใช้เพราะฉะนั้นห้ามร้องผิดแม้แต่คำเดียวนะคะพี่หน่อยค่ะ
คุณหน่อยตัดสินใจสู้นะครับในเพลงที่สี่
และไม่ใช้ตัวช่วยนะครับต้องร้องให้ถูกเท่านั้นนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาถึงเพลงที่สี่ครับมูลค่า หกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลง พร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีหรือไร
กับคนเคยรัก กับคนเคยใคร

คุณค่าฉันคงลดลงใช่ไหม
เธอถึงได้ทำเหมือนคนละคน
ก่อนเคยบอกรัก
ก่อนเคยปากบน
ว่าขาดฉันสักคน

ใจตาย
ก้นกระทะยังไม่ทันด
เธอก็เปลี่ยนคำ
ฉันมองไม่หาย
นี่หรือคือลิ้นผู้ชาย
พูดดีก็ตอนหวังได้
พูดร้ายเมื่อตอนหวังพี่
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ
มันยุติธรรมกันดีจริงจริง
ถ้าเธอจะทิ้งขอบอกเธอด้วยใจจริง กอดฉันสักที ก่อนลา จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่ เพลง
ที่มีมูลค่าหกหมื่นบาทนะครับจากเสียงร้อง
ของคุณหน่อยนะครับนักสู้ชีวิต
ของเราวันนี้ คิดว่าถูกต้องหมดไหมฮะ นะเพลงนี้ จะเป็นลมไหมเนี่ยพี่หน่อย
เท่าที่ฟังดูเนื้อเพลงไม่เยอะเท่าไหร่

ก็บางครั้งก็อยู่นั่งคนเดียวก็มีมั่ง
คิดว่าเข้าใจเลยนะ
คนที่อยู่ คนเดียวเนี่ยแล้วเป็นผู้หญิงด้วย

แวบทำไมเราต้องมาอยู่คนเดียวอย่างนี้
เหนื่อยแล้วมีคนมาคอยรูปหลังหอมแก้ม

เต้าก็ไม่มี มีไหม?
มีจ้ะลูกเขาทำงานอยู่นครสวรรค์เขาก็นานมา

ในเรื่องของจิตใจในเรื่องของการเป็นอยู่

เราก็จะมีความสุข
คือผู้เข้าแข่งขันที่มาแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป
แต่พี่หน่อยอยากให้ทราบว่าอย่างหนึ่งเลยคือ
เราอยากให้ทุกคนสมหวังหมดทุกคนเลย

คือบางคนมาแล้วไม่ได้อย่างหวังเราเองก็เสียใจ
วันนี้พี่ก็เป็นความหวังของเราเช่นกันนะฮะ
หวังว่าในเพลงนี้พี่จะทำให้ได้แล้วก็จะไปถึงเป้าที่พี่ตั้งไว้หนึ่งแสนบาท
ผ่านเพลงนี้นะครับอีกแค่สองเพลง

โอ้โหมันดูดีมากเลยนะครับ
มา มาถึงการตัดสินกันนะครับ
ถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้เนี่ยเรียกว่าค่อนทางเลยทีเดียวนะครับ

กำลังใจของคุณหน่อยก็น่าจะดีขึ้นเป็นลำดับ

มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณหน่อยร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณหน่อย ร้อง

ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะ หกหมื่นบาท หกหมื่นบาทครับ หกหมื่น

สร้างบ้านได้แล้ว

เหลือยิบย่อยอีกนิดหน่อยเดินฟงเดินไปทำห้องน้ำอีกไม่เท่าไหร่
จ้ะ ดีใจไหมคุณหน่อย ดีใจจ้ะ
ขนาดไหน มาก ดีใจมาก ดีใจมาก
อดฉันก่อนลานะครับเพลงเมื่อสักครู่นี้จากคุณธิดาดวงดาว
เหลืออีกแค่สองเพลงกับตัวช่วย
อีกสามตัวช่วยซึ่งมีทั้งข้ามเพลงนี้ไปเลย
เพลงเก่งก็เรียกว่าหนึ่งในสามอะถ้าเปิดมาเจอคือได้เลยล่ะ
ถ้าเกิดเพลงที่ห้าเปิดมาข้ามเพลงที่หกเพลงเก่งโอ้โห
อะไรมันจะขนาดนั้น อะไรมันจะขนาดนั้น นั่นแหละ
แน่อินโทรเพลงหน้าเปิดขึ้นมานะ
อาจจะเป็นเพลงที่พี่หน่อยร้องได้เคยร้องในทุ่งแล้วก็ชิวๆจนมีคนตะโกนบอกเป็นบ้าไงเล่าเนี่ย
กลับไปก็ไม่บ้าแล้วเว้ยได้ตังค์แล้วเว้ย อยากบ้ามานี่
แต่เรายังไม่ให้ร้องหรอกเพราะว่าเวลาของเราหมดลง
ก่อนจากกันวันนี้นะครับเราก็มีภาพ ที่เรียกว่า น่ารัก
ของการเดินทางเข้ากรุงเทพครั้งแรกของครอบครัวของคุณหน่อย
ของคุณยายคุณหน่อยแล้วก็เพื่อนคุณหน่อย
เดี๋ยวไปดูว่าเราเข้ากรุงเทพแล้วเป็นเด็กหยามนี่เป็นยังไง
นะคะเด็กหยามเด็กหยามถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพเลยค่ะ
เท้าเธอบวม บันไดเลื่อนบันไดเลื่อน นี่เป็นไง เต้น
มันในเลือดมันในเลือด

นี่อนุสาวรีย์นี่

ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก สนุกแต่

ได้ยินแต่ชื่อ

ชอบรถไฟฟ้าที่สุดเลย

เขาพาวนทองหลามหลวง

ฉันก็ขอขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านนะจ๊ะ

ที่เห็นมีไปเสาชิงช้าไปท่าเตียนวัดโพ

ต้องผ่านอยู่แล้ว แล้วมีลงเรือด้วย แป๊บนึงตะกี้ นั่งรถตุ๊กอีก

น้องก็พาไป โอ้โหเป็นไงคุณยาย รถยังกับหนอนเลยเหรอฮะ

แล้วถ้ามาอยู่เลยเนี่ยมาไหม
อยู่บ้านนอกดีกว่า ไม่มี

คุณยายกว่าจะก้าวเท้าขึ้นไปเหยียบมันได้กี่ที
เขา ก็ ตาเขาเห็นข้างเดียวแล้วบอกเกมเกมยกขาเขาก็ยกเงี้ย บันไดเนี่ย ก้าวเลยพอ ถึงปั๊บก้าวเลย
ยกรอเลยนะยกรอตั้งแต่ข้างล่างอะ
แค่ขึ้นบันไดเลื่อนก็สนุกแล้วเนาะคุณยายเนาะดี
นี่ถ้าพาไปขึ้นลิฟต์แก้วนี่สงสัยกลัวแน่เลย
ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะเลยคุณยายคุณยายได้เที่ยวอีกเพราะว่าเดี๋ยวต้องมาอีก
ยังไม่ได้แสนหนึ่งตอนนี้ได้หกหมื่น
คุณผู้ชมก็มาติดตามรายการของเราเอาใจช่วยคุณหน่อยนะครับ
ให้เธอมีบ้านที่มีหลังคาคุ้มฟ้าคุ้มฝนกันแดดกันลมให้ได้
เธอต้องการหนึ่งแสนบาทหกเพลงตอนนี้ร้องไปได้แล้วสี่เพลง
เหลืออีกแค่สองเพลงนะครับมาเป็นกำลังใจให้เธอในวันต่อไปนะครับ
ก็กลับมาพบกับเราได้นะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ทางไทยรัฐทีวีครับช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน เอาใจช่วยฉันด้วยนะจ๊ะอีกสองเพลงฉันก็จะได้หนึ่งแสนบาทจ้าจะเอาตังค์ไปทำบ้าน
พ่อให้แม่จ้ารักแม่นะจ๊ะ แม่ใจช่วยลูกแข็งใจเขาเอาให้ได้ให้ได้เงินแสนกลับบ้านลูก เห็นบอกเป็นมะเร็งในต่อม ต่อมลูกหมาก
เลยทำให้ส่งไปถึงระบบประสาทสมอง
เคยเก็บของเก่านั้นเราบอกเนี่ยเนี่ย

กลับมาเทเกลี้ยงกลิ๊กทุกถุง
การที่เราต้องมาดูแลคุณพ่อคุณแม่แบบนี้

ตอนที่พ่อเลี้ยงเรามาพ่อไม่เคยพูดสักคำ

พ่อกินที่หลังที่จำความได้นะ

เงินได้เท่าไรแล้วพี่
ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา
คุณหน่อยร้อง

ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน